อีก สาม ปี ห้า ปีโลกของการศัลยกรรมจะเปลี่ยนแปลงไหมครับคุณหมอ

ถือว่าเป็นเครื่องประดับอีกหนึ่งชิ้นบนใบหน้า

หมอมองว่าจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมตกแต่ง

ยังไงในอนาคตก็จะต้องมีแนวโน้มที่มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ

หมอมีตัวอย่างเคสอันหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ

ไปสมัครงานอยู่ หก ที่ก็ไม่ได้รับงานเลย
เนื่องจากว่าเวลาไปสมัครงานเนี่ยเขาก็ไม่กล้าสบตากรรมการ
กลัวกลัวคนจะรู้ใช่ครับ
ปรากฏว่าพอมาทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับก็ค

แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเองมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ได้รับงานเลย

มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นมองเรายังไงครับ

อันนี้ก็ถือว่าทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมากเลย

บางคนก็ทำเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องให้มันดีขึ้น
บางคนก็ทำเพื่อเสริมสร้างให้มั่นใจให้บุคลิกดีขึ้น
มีคำกล่าวไว้ว่าเวลาเราทดลองการทำศัลยกรรมนับหนึ่งแล้ว
หลังจากนั้นครั้งที่สอง สาม สี่จะเป็นเรื่องง่ายดาย

หมอมองว่าการทำศัลยกรรมความงามหลายครั้งเนี่ย

อย่างที่สองต้องอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนครับ
คือบางคนเนี่ยใช้เงินเกือบทั้งหมดที่สะสมมา

ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน
ก็ให้มองเรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องเล็กๆครับ

หมกมุ่นจนกระทั่งเรื่องของการงานเสียอย่างเงี้ย

เราก็แค่แบบปีนึงมาทำอย่างหนึ่ง

สมมุติคนเราตัดสินใจว่าจะทำศัลยกรรม

คือบางคนไปหารีวิวอย่างเดียวเลย

คือข้อมูลตรงหรือว่าข้อมูลที่มันตามหลักการแพทย์
มันจะ ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมครับครับ

เช่นมาปรึกษาแพทย์โดยตรงเลย

ก็มาดูสถานพยาบาลเลยเป็นยังไงใช่ไหม